ร้องของผู้ชุมนุมในนามคนรุ่นใหม่ก่อนนะคะคือข้อหนึ่งข้อสองพอเห็นภาพ แต่ประเมินได้ไม่ได้นี่คือคำถามให้คุณหนูลินก่อนเลย ครับ
ข้อสองเอาสองข้อนี้ก่อนคิดว่าจะเกิดขึ้นไหมคะคิดว่าจะได้เห็นไหมคะ
ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าคุณประยุทธ์ไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้
อาจจะมีอาจจะช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยผมว่าแรงกดดันเนี่ย
เรื่องนี้ผมคิดสังคมเป็นฉันทามติแล้ว
แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของของของนักศึกษาในเวลานี้นะ
อย่างเช่นคุณสนธิลิ้มทองกุลหรือผู้นำทางการเมืองหลายคนนะครับ
ที่อยู่อีกปีกฝั่งหนึ่งเขาพูดถึงขนาดว่า
ถ้าประเด็นข้อเรียกร้องภายนอกเนี่ยเป็นข้อเรียกร้องที่พุ่งเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ
เรื่องข้อเรียกร้องที่หนึ่งเนี่ยอย่างคุณประยุทธ์เนี่ย
ผมคิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นฉันธรรมติแม้ว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งสนับสนุนคุณประยุทธ์อยู่
อาจจะเป็นฝั่งอาจารย์ก็ได้นะครับที่ยังสนับสนุนคุณประยุทธ์อยู่แต่ว่า
กลุ่มการเมืองต่างในเรื่องคุณประยุทธ์เนี่ยขีดความสามารถของแก
การที่แกเข้ามาสืบทอดอำนาจถึงปัจจุบันเนี่ยถึงความไม่ไม่มีความชอบธรรมเนี่ย
ผมว่าเรื่องนี้เป็นฉันธามติไปแล้ว เดี๋ยวดิฉันขอมาข้อสองทีหลัง

ผมสนับสนุนนายกหรือไม่สนับสนุนเนี่ย

เอาและนายกทำผิดอะไร อะคำตอบก็คือว่าอ้าวคุณไม่ได้ดูแลชุมนุมผู้ชุมนุมวันที่สิบหกสลาย ไม่ได้ใช้
ความรุนแรงอ่าแต่ผมดูผลงานอื่นมันก็มี ถูกไหมฮะผลงานเรื่อง
โควิดใช่ไหมซึ่งถือว่าดีอยู่ในอันดับที่ แบบว่าผมว่าทั้งโลก
กำลัง ถือว่าให้ความให้ให้ยอมรับอะถูกถูกถูกไหมเออแล้วก็ ของไทย
ในด้านเศรษฐกิจก็ดูว่าอะ

ฉะนั้นมันมีทั้งด้านที่ดี

เช่นการไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการบริหาร
นะฮะหรือว่าถูกหาว่าใช้กำลังในการที่จะไปสลายการชุมนุม
ทีนี้น้ำหนักมันไม่ได้ไม่ได้มองผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกัน

ถูกตรวจสอบอย่างหนักมีม็อบออกมากดดันอย่างหนักถูกไหมฮะ
คุณยิ่งรักบอกไม่ลาออกเหตุผลที่ไม่ลาออกเพราะอะไร
เพราะคุณยังบอกมาจากการเลือกตั้งถูกไหม
นายกก็ผมก็ว่าคือถ้าลาออกไม่ลาออกก็คือ
หนึ่งก็ต้องเป็นดุลพินิษฐ์ของนายกถูกไหมฮะ
แต่จะกดดันจะอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็เป็นดุลพินิจของนายกว่าจะออกหรือไม่ออกใช่ไหม
ทีนี้ต้องมาดูกลไก ถูกไหมฮะต้องมา
ต้องมาดูกลไกว่านายกจะออกได้อย่างไร
สภาบีบได้ไหม ถูกไหมฮะ
สภาบีบได้ไหมเนี่ยก็ต้องไปดูว่า ตัวอะไรนะฮะ

อืมก็พลังประชารัฐก็ก็บอกแล้วว่าไม่ออก ถูกไหมฮะ
ก็เขาบอกว่านายกไม่ออกเขาเขาไม่ได้ต้องการให้นายกออกเท่าที่ผมฟังมาแบบนั้น
เรียนให้อาจารย์ประเมินแบบนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวจะมาถามคุณสมบัติด้วย
คือสมมุตินะคะถ้านายกจะต้องลาออกโดยบทบาทของพักร่วม
อาจารย์คิดว่ามีพักร่วมไหนยอมปล่อยมือพลังประชารัฐบ้างคะ
มีพรรคร่วมไหนจะยอมปล่อยมือพลังประชารัฐบ้าง

เชื่อได้เหรอ เชื่อได้นะ ผมไม่รู้
แต่ดูแล้วเนี่ยดูจากการออกมาแสดงพลังอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ถึงพักร่วมจะปล่อยถูกไหมฮะไปดูไปไปดูนะ
สมมุติเอาง่ายๆท่านนายกลาออก ใครจะมาเป็น
ถูกไหมฮะใครจะเป็นเอาผมผมเอาแบบนี้เลยว่าสวไม่ต้องมายุ่ง
ถูกไหมฮะสวมาด้วยสวก็คุณงดออกเสียงไปหมดเลย
ต่อให้พลังประชารัฐยกมาทั้งพรรคร่วมกับฝ่ายค้าน
ยังไม่พอเลยฮะ ขอขอขออาจารย์ปึ๊บไว้ตรง
มาคุณสมบัติค่ะ เออมันเป็นไปได้ยากหรือเปล่า ผม
ผมขอแลกเปลี่ยนเรื่องข้อที่จริงอาจารย์ก่อน
รู้สึกว่าข้อที่จริงที่อาจารย์พูดถึงเรื่องการที่คุณยิ่งรักไม่ลาออกเนี่ย
คุณยิ่งรักยุบสภาเลยนะแล้วก็รักษาการจนกว่าที่จะมีการเลือกตั้งใหม่
ดังนั้นเมื่ออาจารย์เทียบเทียบคุณยิ่งรักกับคุณประยุทธ์เนี่ยว่าคุณยิ่งรักไม่ลาออกเนี่ย
ผมคิดว่าการพูดแบบนี้ไม่อยู่บนข้อเท็จจริง
เพราะคุณยิ่งรักถอยถึงขนาดว่ายอมยุบสภาแล้วโอเคนี่เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สองเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์บอกว่าสภาเราตอนนี้ไม่แตก
ความบิดเบี้ยวเนี่ยมันไม่แตกต่างจากสภาที่ผ่านมา
ขอโทษอาจารย์สภาเราตอนนี้รัฐสภาเราตอนนี้มีสวสองร้อยห้าสิบ
ที่แต่งตั้งโดยโดยโดยเลยนะโดยคอสชเลยอะผมคิดว่าสิ่งเนี้ยต่อให้ ไอ้สภาสวคราวที่แล้วเนี่ยที่เรียกว่าสภา
ผัวเมียอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันยังเป็นฉันทามติที่ประชาชนคนเลือกอยู่ ดังนั้นไอ้ความบิดเบี้ยวเนี่ยทั้งสองสองสภาเนี่ยนะครับระหว่างสภาของของวุฒิ
สภาของของคุณประยุทธ์เนี่ยกับวุฒิสภาของก่อนหน้านี้เนี่ยยังไง
แล้วเนี่ยวุฒิสภารอบนี้ก็ยังน่าเกลียดน่าชังกว่าเยอะเลยครับ
อันนี้เรื่องที่สองนะเรื่องที่สามเรื่องผลงานนะคุณประยุทธ์นะ
ผมคิดว่าดัชนีชีวัตรที่ชัดเจนที่สุดในผลงานของคุณประยุทธ์ในเรื่องเศรษฐกิจคือ
ตั้งแต่คุณประยุทธ์บริหารประเทศมาหกปีเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะมีคนจนถึงสิบสองล้านคนครับ
คือคุณคุณจะไปวัดอะไรครับไอ้ราคาพืชผลคือผมไม่รู้ว่าเศรษฐกิจที่อาจารย์พูดถึงว่ามันกำลังดีขึ้นอะ
มันพูดถึงอะไรแต่ว่าตัวชี้วัดจำนวนคนจนที่มันเพิ่มขึ้นมหาศาลขนาดนี้
ถึงสิบสองล้านคนเนี่ย เราจะไม่ถือว่านี่เป็นความล้มเหลวของรัฐบาลที่บริหารโดยผู้นำที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอีกเหรอ
เรียนขอบวกในแง่ของถ้าสมมุติเราเราเล่นหมากอยู่ในในสภานะคะ
คือยังไงคุณสมบัติคิดว่าการมีสองร้อยห้าสิบสวต่อให้อาจารย์เวทินบอกว่าตัดสองร้อยห้าสิบสวออกไปก่อน
ยังไงสองร้อยสิบสวที่มีอยู่ก็มีผลต่อการตัดสินใจของพักร่วมเหรอคะ

ผมบอกแบบนี้ไงเพราะไม่งั้นมันจะย้อนไปเหมือนคราวที่แล้วที่ผมเจอคุณจอมขวัญ
คือไอ้สองร้อยห้าสิบสวมันเป็นประเด็นที่มันก็ถูกทิ่มแทงมาตลอด เข้าใจ
ถ้างั้นบอกบอกถ้างั้นสองร้อยมันมีข้อเสนอนะผมผ่านผ่านตาผมว่าถ้างั้นสองร้อยสิบสวคือคือเงียบไปเลย คือเงียบไปเลย
คือให้เหลือแต่สอสอว่ากันถูกไหมในการเลือกนายก
แบบนี้ใช่ไหม คือยังไงก็ไม่มีใครได้มากกว่าคุณประยุทธ์ถูกไหมคะที่อาจารย์จะบอก
คือโดยหลักการเนี่ยถ้าถ้าดูตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ต้องสามหกหก ถูกไหมฮะสามหกหก ค่ะ
เนี่ยต่อให้พลังประชารัฐย้ายมาทั้งพรรคมาเห็นมาเห็นด้วยกับฝ่ายค้านทั้งพรรคนะฮะ

คือนี่เป็นหลักฐานประจักษ์พยานที่ชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันบิดเบี้ยว
คุณต้องใช้เสียงถึงเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบหกใช่ไหมสามร้อยห้าสามร้อย
ดังนั้นรัฐมนูลฉบับนี้มันบิดเบี้ยวมันจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็
ก็ดังนั้นเขาเลยบอกไงว่า
อันนี้มีคนฝากผมมานะฮะว่า
ด้านหนึ่งนะฮะเราจะให้นายกลาออกและดำเนินการตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้

ทำไมพักที่ค้านค้านถึงมาลงเลือกตั้งกับรัฐมนูลฉบับนี้ใช่ไหม

ก็ส่วนหนึ่งนะแต่ บิดเบี้ยวแต่ก็อย่า แต่ก็อย่าลืมว่าพรรคที่ได้ผลประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่สุดก็มันเป็นกลไก ที่เขียนไว้ใช่ไหม
ก็คือพักเช่นอนาคตใหม่นะครับ
ไม่ใช่หรอกครับพักที่ได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่สุดคือพรรคพลังประชารัฐล่ะครับ
ไม่ได้เป็นหัวหน้าพักด้วยนะแต่จริงแล้วผมก็คิดว่าแกเป็นหัวหน้าพรรคนะ
แต่ว่าแกไม่ยอมรับเป็นหัวหน้าพักแต่ว่าคุณประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี

ดึงกลับมาใหม่คุณสมบัติเสนอว่าคือเอางี้ประเมินดีกว่า

ถ้าคุณสมบัติประเมินคือนายกคงไม่ลาออกแน่

ประชามติ อาจารย์กลับขออภัยขอจบนิดเดียวจบ
คือผมผมคิดว่าแรงกดดันเนี่ยไปถึงคุณประยุทธ์แล้ว

ผมคิดว่าถ้าคุณประยุทธ์เปิดความรู้สึกแบบตรงไปตรงมานะไม่ไม่
ไม่ปิดบังนะคือต้องพูดตรงๆแล้ว นะครับหรืออาจจะหาวงที่เป็นวงปิดก็ได้นะ ค่ะ
เอาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปนั่งคุยกัน นะมันมีวิธีการพูดคุยกันเจรจาหาทางออกกัน ค่ะ ค่ะ
ผมรู้ว่าคุณประยุทธ์เนี่ยไม่อยากให้เกิดสถานการณ์หรอกโดยสไตล์แกน่ะ
แกเป็นแกพยายามจะควบคุมไม่ให้เกิดความเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรพวกเนี้ย
แต่ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ที่หลบไม่พ้นหาก หากคุณประยุทธ์ยังยังยังทำตัวเป็น barrier ขวางขวางกระแสน้ำอยู่อะ
แล้วมวลชนคือตอนนี้แกเป็นเป้ามากผมบอกว่าเลยว่าแกเป็นเป้ามาก
ผู้ชุมนุมทุกคนเนี่ยโอ้โหดูดูการสรรเสริญในที่ชุมนุมแล้วกันถึงคุณประยุทธ์มันมันความรู้สึกมันเต็มมากเลย
ดังนั้นหากไม่เอาคุณประยุทธ์ออกไปจากจากเงื่อนไขหรือสมการเนี่ย ผมคิดว่า ผลดีที่คุณประยุทธ์คิดว่าตัวเองจะเป็นผลดี
จากการที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะเป็นผลเสียต่อสถานการณ์อย่างยิ่ง
เป็นฟื้นอันหนึ่งควรจะชักออกไปแล้วเรื่องที่สองให้สภาคุยกัน
เรื่องที่สาม ละเอียดอ่อนหน่อยหาเครื่องมือดีๆนะหามืออาชีพดีๆนั่งนั่งคุยกันในวงปิดก่อนก็ได้หรือหา
หาพื้นที่ที่มันเรียกว่ามันปลอดภัยค่อยคุยกัน